สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันนี้หมอไก่จะมาอัปเดตดวงเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภกันค่ะว่า
ราศีไหนที่ดวงชะตาจะดีในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะรับทรัพย์
จนนับไม่ทันบ้างนะคะ จะมีราศีของท่านผู้ชมด้วยหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวต้องลองมาดูกันค่ะ สำหรับราศีแรกนะคะ
ที่ดวงดีมีโอกาสรับทรัพย์จับเงินก้อนนั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าในช่วงนี้เหนื่อยมากมากนะคะ
เพราะว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยต้องแบกรับภาระมากมายนะคะ
ภาระครอบครัวรวมไปถึงภาระในด้านของหน้าที่การงานค่ะ
บางทีคุณก็ต้องทำงานเกินหน้าที่ในหลายครั้งนะคะ
บางครั้งก็ต้องทำงานเกินเวลาค่ะแต่ว่าขอให้ชาวราศีกรกฎนะคะ
ทนเอาไว้ค่ะเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
ในหน้าที่การงานแบบยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้านะคะ แต่สิ่งที่คุณไม่ต้องรอในวันข้างหน้า
คุณมีโอกาสได้เดี๋ยวนี้ได้สิทธิ์เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
นั่นก็คือในเรื่องของโชคลาภและเงินทองนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎค่ะ
ถือว่าดีมากเลยนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบได้ทรัพย์ในช่วงนี้ค่ะ
แล้วจะเป็นโชคลาภที่ได้มาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ
สำหรับราศีต่อมานะคะที่โดดเด่นมากในด้านของการเงินค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีเมทุนนะคะสำหรับชาวราศีเมทุนค่ะ
เราจะเรียกว่าเป็นราศีเสือซ่อนเล็บในช่วงนี้เลยก็ได้นะคะ
เพราะว่าดูภายนอกค่ะเขาก็ดูเงียบดูเหมือนไม่มีอะไรนะคะ
แต่ว่าเบื้องหลังค่ะเขาแอบซุ่มนะคะแอบซุ่มปั๊มเงินแบบรัว
ฐานะทางการเงินของชาวราศีเมทุนเนี่ยจะขยับดีขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
แถมในช่วงนี้นะคะชาวราศีเมทุนเองก็มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภ
ได้ลาบจากการลงทุนหรือว่าลาบจากการเสี่ยงดวงอีกด้วยค่ะ
สำหรับราศีต่อมานะคะที่ดวงชะตาดีไม่แพ้สองราศีแรกเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ
เรียกว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาค่อยค่อยดีขึ้นนะคะดวงชะตามีเกณฑ์หมดเคราะห์
หมดโศกหมดโรคหมดภัยค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะ
ดวงชะตาของคุณยังไม่หมดเคราะห์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ยังไม่ได้ดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าดวงชะตาก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
อุปสรรคปัญหาก็จะค่อยคลี่คลายไปทีละเปาะค่ะ
ส่วนเรื่องที่ดีที่สุดที่ทำให้ชาวราศีพิจิกยิ้มกว้างเลยนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีพิจิกษ์เลยค่ะ
หากชาวราศีพิจิกนะคะหวังในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์นะคะผลกำไร
หรือว่าในเรื่องของโชคลาภก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนาค่ะ
หมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะและพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
และขอบคุณด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณหมอไก่เนอะ
เป็นราศีคุณผู้ชมหรือเปล่ายังไงขอให้มีกำลังใจสู้กันต่อไป